บอกว่างงในงง

ต้องบอกว่าไม่เคยติดมาก่อนด้วย
ที่ตรวจมาก่อนหน้านี้สามรอบนะคะคุณผู้ชม

ตรวจมากี่ครั้งที่ไหนยังไงกันบ้างค่ะนี่

แม่แพทย์เนี่ยตรวจซ้ำทั้งหมดสี่รอบด้วยกันนะคะ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกรกฎาคมค่ะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนสองแห่งสามรอบด้วยกัน

หนึ่งในโรงพยาบาลเอกชนที่แพทย์เตรียมจะรับเข้ารักษาก็เลยขอตรวจอย่างละเอียดค่ะคุณผู้ชมทั้งตรวจเลือดนะคะเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเขาบอกว่าเลือดเนี่ยแพทย์เล่าให้ฟังเอาไปปั่นเลยนะ อะแล้วก็มา เช็คผลโอ้โหอย่างดีเลยคุณผู้ชม คุณหมอบอกนะคะว่าตัวตัวเธอเองเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อด้วยซ้ำค่ะ ตอนนี้นะคะแม่แพทย์ก็กลับบ้านแล้วก็มากักตัวแยกกับคนอื่นค่ะอ๋อ ค่ะ เออ อืม
คือจะกักยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จะไปตรวจซ้ำอีกรอบค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณแพทค่ะ ก็ได้ไลฟ์ผ่าน ไอ จี ค่ะ บอกว่าโล่งใจสุดๆค่ะ คุณหมอบอกนะคะว่าผลของห้องแลบที่บอกว่าเธอติดเชื้อเนี่ยน่าจะเป็นความผิดพลาดนะคะ เพราะจากการตรวจซ้ำถึง สี่ รอบได้ผลตรงกันคือไม่ติดเชื้อใดๆทั้งสิ้นค่ะ อืม น่าจะ error ค่ะ น่าจะ error เพราะว่าสี่ครั้งหลัง undetect ผลเลือดไม่
ขึ้น ภูมิไม่ขึ้นค่ะ คือตอนนี้แพทกลับมาอยู่บ้านแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นโควิดค่ะ พี่ๆที่เจอแพทนะคะ ก่อนหน้านี้ใดๆเลยก็คือ ไม่ไม่ไม่ได้ติดเชื้อ แพทไม่ได้ติดเชื้อนะคะ
สามารถกลับไปทำงานได้เลยนะคะ
แพทต้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ
ที่ที่ส่งมาให้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ดี เอ็ม เอ่ย Message เอ่ย ไลน์
เอยอาจจะตอบครบบ้างไม่ครบบ้างแพทต้องขอโทษจริงๆนะ
นะคะฟังแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคุณผู้ชม
นะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณแพทย์สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยดีมาก

บางคนเนี่ยไอเยอะกว่าคุณแพทย์ด้วยซ้ำไปนะ
คุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าให้ดูความน่ารักของลูกชายค่ะ
เฮียเลสซิ่งที่หลายคนบอกว่าที่แพทย์หายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเนี่ยหรือเปล่า

ฤทธิ์ของเจ้าพ่อเรสซิ่งค่ะสวดมนต์ค่ะ

ฟังแบบอาจจะไม่ได้ภาษาสักเท่าไหร่นะคะ

หลายคนก็ฝากถามแล้วอย่างนี้แล้วแม่แพทย์จะกลับมาทำงานตอนไหน

ไม่ว่าจะเป็นแม่แอปดาราต่างมากมาย
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเริ่มกลับมาทำงานแล้วนะคะ
ก็จบสรุปก็คือว่าคุณแพทย์นับประพาไม่ติดโควิด
ผลตรวจทั้งหมดผิดพลาดค่ะ